ที่ กำแพงเพชรมีร้านอาหารอยู่ริมถนนก็จะมีพวกมอเตอร์ไซค์มีรถเก๋ง จอดอยู่อะพี่เบิร์ตครับ อาอา ครับ
เก๋งมาเลยฮอนด้าแอคคอร์ดขาวมาอย่างเร็วเสียหลัก

นี่ครับ สภาพ ระเนระนาดครับ โอ้โห
ตรงนี้คือถนนสายท่ามะเขือกำแพงเพชรอำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชร
ช่วงดึกเมื่อคืนนี้ประมาณสักสี่ทุ่มครึ่ง
กล้องวงจรปิดบริเวณร้านอาหารใกล้จุดเนี่ยก็จับภาพได้นะ
คุณผู้ชมนี่อันนี้ไอ้ขาวฮอนด้าแอคคอร์ดขาวคันเมื่อกี้คือคันที่มาชน
เป็นช่วงที่คนเขาตกอกตกใจกันใหญ่ครับ
เห็นเก๋งฮอนด้าขาวเนี่ย ขับมาอย่างเร็วนี่
นั่นไง พ้นโต๊ะนี้ไปนิดเดียวเอง โอ้โหสะดุ้งเลยอะ เออพ้นไปนิดเดียว

ผัดไทยหอยทอดไหม ป้ายเขียนอยู่ เออ เฮ้ย
นี่เข้ามาแล้วเบี่ยงซ้ายแล้วก็ไปชนกวาดไป
ไม่มีครับไม่มีคนเจ็บมีแต่รถเนี่ยเสียหาย
คนขับเป็นใครคนขับชื่อเอี่ยงอายุสี่สิบสามปี

คือมีกลุ่มวัยรุ่นที่เขาเกือบจะโดนฮอนด้าแอคคอร์ดขาว
ปรีเข้าไปทำร้ายเอี่ยงกับโยเนี่ยตำรวจต้องมาระงับเหตุต้องห้ามไว้ใจเย็น

แล้วก็นำตัวคนก่อเหตุทั้งเอี่ยงกับโยเนี่ยไปโรงพักครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตัวอื่นว่า
ไอ้ที่เสียหลักแล้วกวาดไปเนี่ย มันไปหักหลบหรือเปล่า
หรือว่าขับขี่ประมาทหวาดเสียวของพวกเขาเองนะ